คนเป็นพ่อเป็นแม่สิ่งหนึ่งที่ทุกข์มากอย่างหนึ่งก็คือลูกหายโดยเฉพาะลูกสาว
พ่อคนนี้ทุกข์ใจหนักมากนะลูกเอ้ยถ้าหนูดูข่าวนี้อยู่นะ
คุณพ่อที่อยู่เพชรชบูรณ์เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
ลูกสาวหายไปกับเพื่อนผู้ชายนะฮะ
ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ถ้าเป็นลูกคุณผู้ชมจะรู้สึกอย่างไรนะฮะ
หน้าตาน่ารักทีเดียวนะครับลูกสาวนะ
เหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กข้อความระบุให้คนที่ทราบเบาะแส
ช่วยแจ้งตำรวจหรือที่คุณพ่อรายนี้
โดยบอกว่าไปแจ้งความไว้ที่ทั้งสพเมืองเพชรบูรณ์สพท่าพลและป้อมนางั่วนะฮะ
ตำรวจเนี่ยเร่งล่าตัวคนก่อเหตุคนที่พาไป
สำหรับรายละเอียดเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับ
นายอาทิตย์สมบูรณ์อายุสามสิบเอ็ดปีอยู่หมู่ห้าตำบลบ้านโตกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
เจ้าของเฟซบุ๊คเปิดเผยว่าลูกสาวคือเด็กหญิงเยาวลักษณ์หรือว่าน้องแพลวอายุสิบสี่ปีเรียนอยู่มสอง
ขออนุญาตไปเที่ยวงานฉลองศาลหลักเมืองในตัวเมืองเพชรบูรณ์กับเพื่อนผู้หญิงช่วงค่ำ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นแหละ
โดยขี่รถจักรยานยนต์ไปกันนะครับตกดึกทำไมยังไม่กลับบ้านล่ะลูกพ่อโทรหาโทรหาไม่รับ
หลังเที่ยงคืนพยายามติดต่ออีกทีคราวนี้ไร้วี่แวว จึงออกตามนะครับไปที่บ้านเพื่อนแต่ก็ไม่พบ ตอนเช้าไปใหม่ไปที่บ้านเพื่อนอีกครั้งจึงทราบว่าลูกสาวเนี่ยมาส่งเพื่อนตั้งแต่สามทุ่มคืนที่ออกจากบ้านไปแล้วก็ไม่รู้ว่าไปไหนต่อจนมาทราบเบาะแสว่าลูกสาวเนี่ยไปกับเด็กหนุ่มชื่อกอล์ฟ
พ่อสองคนเพราะว่าพ่อแม่เลิกกัน
ตามไปไม่เจอทั้งตัวพ่อเด็กหนุ่มไม่เจอ

แต่มีเพื่อนบ้านบอกว่าเห็นทั้งสามคนเนี่ย

ก็เพื่อนที่ว่าไปเที่ยวงานด้วยกันครับ

สงสัยจะไปบ้านแฟนที่นางั่ว

เห็นน้องผู้หญิงเข้าไปที่บ้านที่นางง่วงหรือเปล่า

ที่ติดกันบ้านข้างครับ ครับ

แล้วก็พอช่วงเย็นมาก็เห็น

พ่อกับลูกแล้วก็ลูกสาว

ไปมูลนิธิปวีนาด้วย

ปกติลูกสาวไม่เคยไปแบบนี้พ่อบอกไม่เคยมีแฟน

ผมฝากไปถึงพ่อกอล์ฟ

คุณเอาลูกสาวเขาไปนะ

จะแย่แล้ว อืมนะหัวอกคนเป็นพ่อแม่เนาะ ค่ะ ใช่